นอกจากประเด็นต่างที่นำเสนอไปแล้วนะคะ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ในต่างประเทศที่เป็นประเด็นเด่น
ก็หนีไม่พ้นเรื่องของการดีเบตของสองคู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
มีคนที่ร่วมชมรับชมการดีเบตครั้งนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ทีเดียวนะคะ
นอกจากนี้ทางเกาหลีใต้ก็ยังคงยืนยันว่าการที่จะใช้เครื่องมือในการทดสอบ
แล้วก็ป้องกันขีปนาวุธทาร์ดนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อป้องกันความตึงเครียดจากเกาหลีเหนือ

นางสาวปาร์คกึนเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้กล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันครบรอบ หกสิบแปด ปีกองทัพ
ยืนยันว่าการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ดคือมาตรการรักษาความปลอดภัยและรักษาความมั่นคงของประเทศขั้นต่ำสุด
เพราะตอนนี้เกาหลีใต้กำลังเผชิญภัยคุกคามจากขีปนาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ
โดยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากองทัพเกาหลีใต้และสหรัฐทำข้อตกลงติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ด
ซึ่งเพิ่งมีการเปิดเผยสถานที่ที่แน่ชัดว่าจะติดตั้งไว้บริเวณสนามกอล์ฟลอตเต้สกายฮิลซองจูคันทรีคลับ
ทางการฮ่องกงจัดพิธีเชิญทงชาติจีนขึ้นสู่ยอดเสา
เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีของการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ซึ่งถือเป็นวันชาติของจีนและฮ่องกงที่จตุราชโบฮีเนีย
โดยมีนายเหลียงชุนอิงผู้ว่าการก่อฮ่องกงเข้าร่วมพิธี
พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของฮ่องกง
ขณะที่มีกลุ่มผู้ประท้วงจำนวนหนึ่งมาชุมนุมกัน
เรียกร้องให้ในเหลียงชุนอิงผู้ว่าการก่อฮ่องกงลาออกจากตำแหน่ง
และยังเรียกร้องให้รัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่
ดำเนินการปล่อยตัวนักโทษการเมืองให้เป็นอิสระ
นายโรดริโก ดูเตอร์เต้ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
แถลงข่าวที่เมืองดาวาวหลังเสร็จสิ้นภารกิจเยือนเวียดนาม
ระบุว่าตัวเขาถูกวิจารณ์ว่าเหมือนกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์
ผู้นำนาซีเยอรมนีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

แต่เขาไม่สนใจคำวิจารณ์เหล่านั้น
และยังกล่าวด้วยว่าหากฮิตเลอร์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวไป สาม ล้านคน
ตัวเองก็จะฆ่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สาม ล้านคนเช่นกัน
โดยความเห็นล่าสุดของผู้นำฟิลิปปินส์
สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มองค์กรชาวยิว
ซึ่งระบุว่าคำกล่าวของนายดูเตอร์เต้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและน่ารังเกียจ
และขอให้กล่าวขอโทษต่อเหยื่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวด้วย
เจ้าหน้าที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เพื่อตรวจสอบสาเหตุรถไฟชนชานชาลาในสถานีโฮโบเคนรัฐนิวเจอร์ซีย์
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยแปด คน
ในจำนวนนี้อาการสาหัสหลายคน
โดยเฉพาะการตรวจสอบว่ารถไฟขบวนดังกล่าว
เพราะระบบนี้จะสามารถจำกัดความเร็ว
และสั่งการให้หยุดอัตโนมัติทันที
ด้านโฆษกธรรมเนียบขาวสหรัฐระบุว่า
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่น่าเชื่อมโยงกับเหตุก่อการร้าย

หาข้อสรุปให้ได้โดยเร็ว ชาวอเมริกันรับชมการถ่ายทอดสดดีเบตระหว่างสองผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐรอบแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ทะลุ แปดสิบสี่ ล้านคน
ทำลายสถิติการรับชมดีเบตรอบแรก ระหว่างโรนัลด์เรแกนและจิมมี่คาร์เตอร์เมื่อ สามสิบหก ปีก่อน
ซึ่งมียอดผู้ชม แปดสิบจุดหก ล้านคน ขณะที่ผลโพลสำรวจความเห็นของผู้ชมต่อการดีเบตครั้งนี้
แต่ละสำนักข่าวยังออกมาแตกต่างกัน มีทั้งให้คะแนนนางคลินตันชนะนายทรัมป์อย่างท่วมท้น
บางโพลยกให้นายทรัมป์มีชัยชนะเหนือนางคลินตันด้วยเช่นกัน โดยการดีเบตรอบสองจะมีขึ้นวันที่ เก้า ตุลาคมนี้
หรือตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคมตามเวลาในประเทศไทย